ครับเรียนพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนครับที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ก็เป็นบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
ตัดกับเส้นพหลโยธินตรงนี้นะครับ
จากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการประกาศว่า
มีการเปลี่ยนจากจุดชุมนุมจากบริเวณสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบ
คุมฝูงชนพร้อมกับตำรวจจราจร มารักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรท่านเห็นแล้วว่าบริเวณด้านหน้านะครับ
การจราจรก็เริ่มติดขัด แต่ว่าตำรวจนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะปิดการจราจรอย่างใดนะครับ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่กำลังเดินทางสัญจรไปมาบริเวณนี้
หรือว่าจะกลับบ้านนะครับก็อยากให้หลีกเลี่ยงเส้นทางวางแผนการจราจรให้ดีนะครับ
โดยหลักการของชีพตำรวจนั้นเรามีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
เราก็จะปฏิบัติตามกฎหมายที่ให้อำนาจหน้าที่เราเอาไว้นะครับ โดยยึดหลักการเจรจานะครับ
แล้วก็อยากจะฝากกลุ่มผู้ชุมนุมว่าให้ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการแจ้งการชุมนุมก็ดีในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ
การไม่กระทำความผิดกฎหมายต่างๆครับขอบคุณครับ

ว่าเอ่อตอนนี้มีคนถูกหมายเรียกกี่คนแล้วคะ คือเอ่อ
วันนี้ที่ตอบได้นะครับคือในเรื่องของการชุมนุมและการดำเนินคดีที่ผ่านมานะครับ
ผมเรียนไปหลายครั้งแล้วนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมของปีนี้
มีการดำเนินคดีมาทั้งหมดประมาณถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคดีนะครับ
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ
ในส่วนว่าจะเป็นการดำเนินคดีในกฎหมายฉบับใดมาตราใดก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับก็
เรื่องในสำนวนนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องความลับเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่พนักงานสอบสวน

เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรียนเรียนด้วยความเคารพว่าการกระทำความผิดมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง

ไม่อยากใช้ไปมุ่งเน้นจะถามเรื่องมาตราใดมาตราหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ
ในการเข้าไปหาข่าวนะครับคำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เรามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้รักษากฎหมาย
เราบังคับใช้กฎหมายโดยยึดหลักหลักรัฐศาสตร์นิติศาสตร์
เพราะฉะนั้นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชนต่างๆ

ผมคงไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีการใช้อะไรใช้เมื่อไหร่นานแค่ไหน
ประการที่สองในเรื่องของการใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในส่วนของนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบ
ก็เป็นไปตามปกตินะครับเราก็ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจแค่นั้นเอง
แกทำอัวการอย่างที่คือแค่อัวการ
อัวการไม่ใช่ความจริง
ทุกคนออกมาที่โซเชียลมีเดียออนไลน์ออฟไลน์
เราทำงานแบบนั้น
We comply with law, uh, regulations and also international standard. The accusation is still accusation. ถ้าถ้า คือเรื่องการจราจรเนี่ยถ้าประเมินจากณเวลานี้เนี่ยอาจจะยังไม่กระทบมากแต่ถ้าเกิดหลังเวลา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปมวลชนเข้ามาเยอะขึ้น การปิดจราจรเนี่ยมันจะจะปิดตั้งแต่ระยะไหนเป็นต้นไปคะเชิญครับ คือเรียนเป็นเป็น
ระดับที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่ทางทางร

เพราะอย่าลืมว่า การชุมนุมเป็นสิทธิ์ของผู้ชุมนุมถูกต้องครับ
แต่ท่านต้องคำนึงว่าในการชุมนุมนั้นต้องไม่กระทบสิทธิผู้อื่นนะครับ

การจะปิดหรือไม่ปิดคงขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นหลักด้วยนะครับ
ก็อยากจะฝากว่าท่านชุมนุมท่านก็ดูบนฟุตบาทให้เป็นเรื่องปกติไป
ตำรวจจราจรเราก็ทำงานของเรานะครับ
ถ้าเป็นไปได้เราไม่ได้อยากปิดการจราจรเลย
บังคับที่ทำให้การจราจรนั้นปิดโดยปริยาย
เช่น กลุ่มผู้ชุมนุมลงบนถนนเองลักษณะแบบนี้
ซึ่งทางตำรวจเราไม่อยากเห็นภาพแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
อยากจะให้เห็นใจพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับสัญจรไปมาด้วยครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วท่านผู้การตำรวจแห่งชาติเอง
ท่านก็ได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มาลงพื้นที่
ร่วมกับผมดูในเรื่องของการหาการจัดการจราจรให้ดีที่สุดนะครับ

พร้อมกับสร้างการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ทราบในเรื่องของเส้นทางที่อาจจะปิด

สิตขาออกนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
คนที่เดินทางกลับบ้านจากในในเมืองนะครับ
ถ้าท่านสามารถเลี่ยงได้อาจจะเลี่ยงออกไปตั้งแต่แถวแยกสุทธิสารนะครับ

โดยใช้วิภาวดีขาออกก็อาจจะช่วยได้บ้าง

ที่จะต้องใช้เส้นทางถนนพหลโยธิน

ครับ แล้ว barrier กับตู้คอนเทนเนอร์ที่วางไว้อะค่ะ จะเอาออกเมื่อไหร่คะ เดี๋ยวขออนุญาตแสดงอีกรอบครับ ครับ วันนี้ครับในส่วนแกนนำเนี่ยครับมีการประสานมาที่เรื่องของการชุมนุมกับแกนนำมีการพูดคุย คือคืออันดับแรกก่อนในเรื่องของการแจ้งการชุมนุมไม่ไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมนะ
ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเราได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนตลอดว่าการชุมนุมนั้นผิดกฎหมาย
เพราะไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมนะครับตามกฎหมายแล้ว
แต่ในส่วนของแกนนำก็มีความพยายามในการจะประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจท้องที่อยู่แล้วนะครับ
เราอยากจะให้การชุมนุมนั้นเป็นไปตามกฎหมายก็คือว่าเป็นการชุมนุมที่สงบปราศจากอาวุธนะครับ
และอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่กระทบสิทธิของคนอื่นจริงๆ

จะมาจัดกิจกรรมนะครับมีการเรียกร้องต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ตำรวจก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับ

นิดนึงค่ะ barrier กับคอนเทนเนอร์ที่วางไว้ที่สำนักงานทรัพย์สินจะเอา ออกทั้งหมดเมื่อไหร่คะ ครับก็
ดูตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าการที่เราได้จัดวาง ตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็ barrier ก็ดีก็เราได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
ตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการ
อาจจะเป็นการป้องกันการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มที่ที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
พร้อมกับเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันหมดความจำเป็นแล้วเราก็ต้องดำเนินการออกอยู่แล้วโดยเร็วที่สุดครับ

ต่อไปนะครับ ก็ ช่วงวันสองวันนี้ถ้าเกิดว่ายัง มีแนวโน้มอีกก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่เอา
ตอบดูตามสถานการณ์ครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
จึงต้องต้องฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยนะครับ